เป็นงานกฐินที่วัดนะคะแต่ว่าไปล่วงหน้า
ก็เลยวัดก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ
ก็มีซื้ออาหารไปให้ปลาสองถุงนะคะ เป็นขนมปังค่ะ
แล้วก็น้องหมาก็วิ่งตามกันประมาณ สามสี่ ตัวนะคะ
วิ่งตามกันมาบีก็ไม่ได้ให้หมาค่ะให้ปลาไปก่อน
แต่ทีนี้มันมันเหลืออยู่สองสามชิ้นอะ

แล้วเขาก็งับกลางอากาศเลยค่ะ
ก็เลยกลับไปซื้อเพิ่มมาให้น้องหมาตามคลิปเลยค่ะ
ถุงหลังก็คือให้น้องหมาหมดเลยไม่ได้ให้น้องปลาเลยค่ะ

เพราะว่าคนที่ขายอาหารปลาค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ถามว่ารอบสองที่ไปซื้อนะคะ
เขาถามว่าอันนี้ซื้อให้น้องหมาหรือว่าซื้อให้น้องปลาค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเห็นซื้อขนมปังเดินไปทางที่ให้อาหารปลาค่ะ

แต่เบียไปทำบุญที่วัดนี้ทุกปีอยู่แล้วค่ะ
จริงๆหมาเซตเนี้ยบีเคยไปเจอเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นเขายังตัวเล็กๆอยู่เลยน่าจะใช่ตัวเดียวกันนี่แหละค่ะ
ปลาอ้วนทุกตัวเลยนะคะ จริงๆแล้ว

จริงๆก็ให้ปลาไปแล้วรอบนึงนะคะ

อืมยืนยันเนาะว่าว่าทั้งปลาทั้งหมาได้กินของดีนะ คะ ใช่ ค่ะ
ทั้งปลาทั้งหมาก็คืออ้วนท้วนสมบูรณ์

วัดอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ
วัดเกริ่นกฐินค่ะ จังหวัดลพบุรี
ก็มีทั้งน้องปลาและน้องหมาให้ให้หา ใช่
ใช่ ค่ะ มีสัตว์คุณด้วยมากมายหลายฝั่งเลยค่ะ มี สัตว์อื่นๆด้วยไหมคะ
กว่าจะได้กินคือยากเย็นถ้าเราเจอคนอย่างนั้น
เอ้ย เกินไปนะ
ได้ทุกดอก